มาดูเรื่องสบายหูสบายตาสบายใจกันบ้างดีกว่า
สำหรับเรื่องของความสวยของซูซี่สุศิรานั่นเอง

ปกแต่งงานเวดดิ้งเนี่ยนะคุณสามปกรวดเลยทีเดียว

บอกว่าถ้าใส่ชุดแต่งงานบ่อยเนี่ยเราจะไม่ได้เป็นเจ้าสาวจริง

ดิฉันไม่ถือเพราะดิฉันใส่มาหลายรอบแล้ว

แล้วก็ความฮอตจากกระแสละครด้วยนะคะ
ปกแกซีนเวดดิ้งสามเล่มรวดเลยค่ะคุณ

แม้ว่าจะใส่ชุดเจ้าสาวถี่ยิบขนาดนี้

ตอนนี้ยังไม่พร้อมแต่งค่ะ
แล้วก็เราก็ถามไปถึงด้วยชุดเจ้าสาวในฝันจะเป็นยังไง

คือมันมีหลายสไตล์มาก
ตอนเด็กเนี่ยเราอยากจะใส่เป็นแบบเอ่อ
เกาะอกที่มันมีแบบแหลมนิดนึง
มีสไตล์แบบแฟนตาซีนิดนึงอะไรประมาณนี้
มาถึงจุดนี้อยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่ น่าจะ

คือเราเราได้ลองชุดหลายชุดเหมือนกัน
แล้วก็มันมีแบบให้เลือกเยอะมาก
ก็ต้องลองดูอีกทีว่าจะเอาแบบไหนดีนะคะ
ก็อยากจะแต่งแต่ว่าคือ
รอก่อนเรายังไม่พร้อม
ตอนนี้มีงานเยอะมาก

ชิลไม่ไม่มีกำหนดค่ะไม่มีกำ

ด้วยความว่าแฟนก็เป็นสไตล์แบบสายฝ่อด้วยนะคะ
ก็คบกันไปก็แบบมีแพลนอนาคตแหละ

ก็ดูปกนิตยสารเรื่องแต่งงานไปก่อนแล้วกัน
ก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้คือเขาเคยออกมาประกาศว่าเออเตรียมจะมีข่าวดีแล้ว
แต่พอกระแสเรื่องบุเภสันนิวาสดังขึ้น
เจ้าตัวชะลอไว้ก่อนก็เลยต้องชะลอไว้ก่อนเอาเงินก่อนดีกว่า
น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะตอนนี้ผู้ชายเอาไว้ก่อนนะคะ